เป็นสาวอดีตผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
เขานำหัวหมูนำเครื่องคาวหวานไปแก้บน

ในโรงพักในห้องขังที่โรงพักในจังหวัดระยอง

คือเขาเคยไปถูกต้องขังนะคะไปถูกคุมขังที่นี่
แล้วก็บนบานสารกล่าวเอาไว้ในห้องขังกับเจ้าที่ที่นั่น
บอกว่าถ้าพ้นโทษโดยเร็วและไม่ถูกครอบครัวด่า

ก็เลยนำทุกอย่างมาแก้บนแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นภาพของอดีตผู้ต้องหาหญิงคนที่พูดถึงเนี่ยนะคะ
เธอกำลังง่วนอยู่กับการนำหัวหมูหนึ่ง
หัวขนมผลไม้ดอกไม้มาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์
ปูบนพื้นย่าหลังห้องขังสพเมืองระยอง
แล้วก็นั่งคุกเข่าพนมมือไหว้พร้อมด้วยทูบแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะปักทูบบนหัวหมูขนาดเขื่อง
ใครเห็นก็งุนงงอะนะว่ามาทำอะไร
ไม่เข้าใจว่ามากราบไหว้หลังห้องขังทำไม
เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีสารพระภูมิหรือว่าองค์พระในบริเวณนี้เลย

หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบปีชื่อว่านางสาวภารดา
บอกว่าที่เอาหัวหมูเอาขนมเอาดอกไม้ผลไม้มาเส้นไหว้นี่นะ
เพราะว่าได้มีการบนบานสารกล่าวเจ้าที่ในห้องขังเอาไว้
เมื่อหลายเดือนก่อนที่เขาถูกจับในข้อหายาเสพติด
ขณะถูกขังอยู่ก็กลัวค่ะ
จนต้องยกมือขึ้นไหว้ในห้องขังพร้อมกล่าวว่า
หากเจ้าที่ในห้องขังมีจริง
ขอให้ช่วยถูกดำเนินคดีในข้อหาที่เบา
กระทั่งถูกลงโทษบำบัด
ก็ครบกำหนดถูกปล่อยตัวออกมา

ทีนี้ก็มาถูกจับกลุ่มอีกทีในข้อหาเดียวกันคือยาเสพติด

กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่า ค่ะ
หิวหมู โอ้ยทีนี้นึกออกเลยอะว่าเคยบนเอาไว้รอบที่แล้วแล้วไม่ยังไม่แก้
ใช่นึกออกทันควันเลยแล้วก็เป็นเสียงคนแก่ด้วยนะ
เออเออเสียงคนแก่เธอก็เลยจำได้เฮ้ยบนไว้นี่นะ
ก็เลย หลังจากที่ต้องโทษเนี่ยถูกคุมขังเนี่ย
ครั้งนั้นเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบแปด วัน ตัวเธอก็ถูกปล่อยออกมา
พอถูกปล่อยออกมาอย่างที่บนบานสารกล่าวเอาไว้เนี่ยนะคะ
ก็ไม่ถูกครอบครัวด่าอย่างที่กังวลไม่ถูก สามีด่า เออ
เพราะว่าเธอเองบอกว่าต้องเลี้ยงลูกลำพังห้าคนนะคะ
ถ้าถูกปล่อยตัวโดยเร็วไม่ถูกด่าก็จะนำหัวหมูมาไหว้
หลังสารตัดสินบำบัด สี่สิบห้า วันตัวเองประพฤติดีด้วย
ก็เลยติดอยู่แค่ยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นนะคะมีการลดโทษลงมา

สวดมนต์อยู่ได้ยินเสียงแว่วๆมีคนมาบอกตัวเลขด้วยนะสองตัว บอกสองตัวแต่